ทุกผู้ชมครับมีชาวบ้านเขาไปเจอผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
อยู่ที่นนทบุรีเนี่ยปกติก็อาศัยกินนอนอยู่ที่วัด
แล้วอยู่ดีเนี่ยขโมยของวัดไปนะฮะถึงขั้นพระท่านต้องไล่ตามแล้วก็ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเลยนะครับ
อันนี้เป็นคลิปนะฮะ ช่วงที่พระ ที่เป็นพระลูกวัดคลองตาคล้ายตำบลไซน้อย
อำเภอไซน้อยจังหวัดนทบุรีเนี่ยนี่ตามไปถ่ายคลิปผู้ชายคนนี้มีรถนี่รถเข็นแบบนี้นะฮะ

เห็นของที่เป็นของวัดพวกจอพวกเศษเหล็กของวัดเนี่ยออกไปจากวัดแบบดื้อเลย
ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น พระท่านก็ให้ญาติโยมเนี่ย ช่วยพาไปตามถ่ายคลิป
ผู้ชายคนนี้ตะโกนบอกเดี๋ยวเอามาคืนไม่ได้กลัวความผิดอะไรเลย
ในเพจข่าวสารคนไซน้อยนนทบุรีพร้อมกับข้อความบอกว่า
พิกัดวัดคลองตาคล้าย ญาติพี่น้องใครฝากดูแลด้วยนะคะ
วัดเป็นของทุกคนเข้ามาขโมยของที่วัดบ่อยมากพระท่านก็ไม่อยากทำบาป
ไม่อยากแจ้งความจะหาว่าใจร้าย ก็เลยฝากทุกคนช่วยเป็นหูเป็นตาให้ด้วย
พระถ่ายนะฮะท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะครับแต่ว่าที่วัดเขาบอกเขาไม่อยากแจ้งความ ค่ะ
ญาติโยมก็เลยช่วยโพสต์ให้นะครับ บอกจะสู้เพื่อวัดเอง
เมื่อวัดไม่แจ้งความเนี่ยจะสู้เพื่อวัดเอง เราไปสอบถามพระเจ้าของคลิปนะครับ
พระชายสิทธิ์นะฮะท่านเป็นพระลูกวัดคลองตะคล้ายนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ที่เจอในคลิปเนี่ยคือแปดโมงเช้า
หลังจากกลับจากบินทบาทเห็นคนกำลังขโมยของวัดเนี่ยขึ้นใส่รถเข็น
เข็นออกไปพอดีมีญาติโยมมาที่วัดพอดี
ก็เลยบอกต้องอาศัยญาติโยมแล้วนะขอซ้อนท้ายจักรยานยนต์ไล่ตามไปหน่อย
ช่วยขี่ตามให้หน่อยแล้วก็ถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
ทางวัดไม่ได้แจ้งความเพียงแค่โพสต์ลงเพจของวัดให้ชาวบ้านรับรู้
เพราะวัดโดนขโมยของบ่อยมากตำรวจเนี่ยบางทีมาจับให้
ปล่อยไปก็ออกมาก่อเหตุอีกไม่ได้เข็ดหลาบ
ตู้บริจาคก็เคยโดนขโมยนะฮะนี่มาเอาพวกอุปกรณ์ก่อสร้าง
เอามาจอบพวกจอบพวกเศษเหล็กต่างนะครับทางวัดก็พยายามหาทางป้องกันแต่กันไม่อยู่จริง
แล้วที่สำคัญคนล่าสุดเนี่ยพระท่านบอกว่าไม่ใช่ใครที่ไหนนะฮะเป็นชาวบ้านที่มากินนอนอยู่ที่วัดนะฮะ
วันนี้ตอนเช้าเนี่ยยังมาหยิบแกงที่วัดอยู่เลย หยิบออกไปแล้วก็เดินไปเฉยเลย
มาเอาของไปก็ไม่เคยเอามาคืนพอไล่ถามเหมือนในคลิปอะก็บอกเดี๋ยวเอามาคืนแต่ความจริงไม่เคยเอามาคืนเลย
บิณฑบาตเสร็จก็มาเจอโยมที่ อยู่ที่วัดเนี่ยครับ เอาของวัดไปครับเราก็ตามกันไป
แล้วก็ได้นำโทรศัพท์ของคุณโยมเอาถ่ายคลิปวิดีโอและถ่ายภาพไว้ครับ
เขาเอาอะไรของเราเขาวัดไปบ้าง อ่า
ผมกินข้าววัดเมื่อเช้าก็เห็น ด้วยเมื่อเช้าอยู่ป่ะ
เห็นเห็นเข้ามาเอาข้าวหยิบแกงในศาลา
ก็ฝากเตือนภัยอะไร ครับผม ไม่อยากให้ มาขโมยของวัดอีกนะ ครับผม
เขาเข็นรถมาตรงนี้เลยเหรอ ใช่ใช่เข็นตั้งแต่ฝั่งนู้นมาเลยครับ อ๋อ มานี่เลย

ตามาแล้วพระก็ถ่ายคลิปไว้ อ่า
แล้วก็ถ่ายไว้แล้วตอนนั้นเราตะโกนบอกว่าไงบ้าง
ไม่ได้ตะโกนก็เห็นทีก็
บอกเอาของวัดมาอะไรบ้างนะตามคลิปนั่นเลยนะ